พาไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
เจ้าอาวาสร้องไห้ หลั่งน้ำตาถามว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
เจ้าอาวาสวัดท่ามาเฟืองนะคะถึงกับร้องไห้หลังจากที่ไม่มีใครจองกระถิ่นนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยอยากจะขอให้ญาติโยมช่วยกันนะคะเพราะเจ้าอาวาสท่านบอกว่า
เพราะถ้าหากวัดใดไม่มีกระถิ่นก็จะทำให้พระในวัดนั้นขาดพรรษา
เป็นเรื่องราวที่มีการโพสต์แล้วก็แชร์ต่อจากเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
โดยข้อความระบุบอกว่าขออนุญาตบอกบุญอีกวัด
น่าสงสารวัดนี้มากปีนี้วัดท่ามะเฟืองหมู่ที่สามตำบลอ่างทอง
อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรียังไม่มีคนมาจองทอดกระถิ่นเลย
ท่านพระครูเจ้าอาวาสท่านร้องไห้ในที่ประชุมเลือกกรรมการหมู่บ้าน
ให้ช่วยกันหน่อยชาวบ้านท่ามาเฟืองหมู่ที่สาม
พร้อมใจช่วยกันจะทอดกระถิ่นในวันที่ สามสิบ ตุลาคม หกสาม นี้
เป็นกระถิ่นสามัคคีก็เลยบอกบุญมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะเดินทางไปที่วัดท่ามะเฟืองนะคะ
ไปพบกับคุณกิติโค้ถาวรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม
แล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการหมู่บ้านท่ามะเฟือง
เล่าบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
ทางหมู่บ้านได้มีการจัดประชุมเรื่องคณะกรรมการ
แล้วก็พระครูสังครักษ์เจ้าอาวาสวัดท่ามะเฟือง
ได้มาปรึกษากับทางคณะกรรมการ
ตอนที่ปรึกษาไม่ใช่ปรึกษาอย่างเดียวสิคะร้องไห้ด้วย
ขอให้ทางคณะกรรมการหมู่บ้านช่วยหน่อย
หลังจากที่ปีนี้ไม่มีคนมาจองกระถิ่นของวัดเลยนะคะ
ทางกรรมการหมู่บ้านก็เลยตกลงกันว่า
ปีนี้จะร่วมทอดกระถิ่นสามัคคี
เบื้องต้นทางหมู่บ้านจะจัดกองทุนหมู่บ้าน
เป็นองค์กระถิ่นนะคะองค์กระถิ่นหนึ่งหมื่นบาทก่อน
แล้วก็กำหนดวันทอดกระถิ่นสามัคคีในวันศุกร์ที่ สามสิบ ตุลาคมนี้
เวลา สิบสาม นาฬิกาใครฟังแบบนี้แล้ว
ถือว่าไทยรัฐทีวีร่วมด้วยช่วยบอกบุญนะคะ
ติดต่อไปได้นะคะที่วัดท่ามะเฟืองที่ราชบุรีนะคะ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับพระครูสังครักษ์อายุหกสิบสี่ปี

ท่านเล่ารู้สึกท่านบอกว่ารู้สึกเศร้าใจนะ
ที่วัดเนี่ยยังไม่มีเจ้าภาพในการทอดกระถิ่นทอดกระถิ่น
ซึ่งถ้าไม่มีกระถิ่นพระในวัดก็เท่ากับว่าจะขาดพรรษา
และคงไม่มีปัจจัยในการไปบำรุงวัด
หรือสร้างสาราปฏิบัติธรรม
และช่วงนี้อาภาษณ์เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็เบาหวาน

จึงไม่ค่อยมีปัจจัยมาบำรุงวัด
อีกทั้งพระในวัดนะคะมีเพียงสามรูปเท่านั้น
ทำให้ชาวบ้านเข้าใจว่าพระที่จะรับกฐินได้
ต้องอยู่จำพรรษาในวัดอย่างน้อยคือห้ารูป
โดยพรรษาไม่ขาดจึงจะสามารถรับกระถิ่นได้
ก็เลยทำให้ไม่มีใครมาจองกระถิ่นเป็นเจ้าภาพที่วัดแห่งนี้
อยากเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ
มาร่วมแรงร่วมใจการทอดกระถิ่นสามัคคีที่วัดท่ามะเฟืองค่ะ
ล่าสุดในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่วัดท่ามะเฟืองนะคะ
นายกิติผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบอกกับทีมข่าวบอกว่า
หลังจากที่เราช่วยกันนำเสนอข่าวออกไปนะ
ตอนนี้มีคนแสดงความจำนงเป็นเจ้าภาพกับทางวัดแล้ว
ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนที่มีจิตใจศรัทธาห่วงใยแล้วก็เมตตามากนะคะ
ช่วงเที่ยงของวันนี้ในอำเภอเมืองราชบุรี
จะเข้ามาดูแลที่วัดท่ามะเฟืองว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องบ้าง

ซึ่งทางวัดอยากจะเชิญพุทธศาสนิกชนทุกคนมาร่วมกันทอดกฐินสามัคคี
ในวันศุกร์ที่สามสิบตุลาคมนี้นะคะ
พระครูสังครักษ์เจ้าอาวาสค่ะบอกว่าเมื่อทราบว่า
จะมีเจ้าภาพกระถิ่นที่วัดแล้วก็รู้สึกดีใจนะคะ
ตอนนี้ท่านก็ยิ้มออกได้บ้างแล้ว
แต่ก็ยังห่วงว่าทางวัดจะต้อนรับพุทธศาสนิกชนที่มาในงาน
อาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องร่วมอนุโมทนาบุญกับผู้ใจบุญครั้งนี้ด้วย
เอาล่ะคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะคะอ่านมาถึงนี้แล้ว

อยู่อาจจะอยู่เหนือฟังข่าวไทยรัฐทีวีหรืออยู่ใต้ฟังข่าวไทยรัฐทีวี
อยากจะร่วมด้วยช่วยกันนะคะไม่สะดวกมาที่วัด
แต่อยากจะร่วมบุญด้วยครั้งนี้นะคะ
คุณผู้ชมก็สามารถโอนเงินไปได้
หมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะ
ชื่อบัญชีวัดท่ามะเฟืองธนาคารออมสินสาขาศรีสุริยวงศ์ค่ะ

แต่ว่าเรื่องของการรับผ้ากระถิ่นหรือการทอดกระถิ่น
บางคนก็บอกก็จริงก็อาจจะไม่จำเป็นก็ได้
ถ้าอยู่ครบพรรษาแล้วก็ภาวนาในการเข้าและออกพรรษาเรียบร้อยแล้ว
ไม่จำเป็นแต่ว่าตามความเชื่อของชาวบ้านเขาบอกว่า
คือถ้าพระท่านไม่ได้รับผ้ากฐินเนี่ยเหมือนจะแบบขาดพรรษาไง